วัยรุ่นที่เพชรบูรณ์ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันกลางงานแห่นาค
ท่ามกลางผู้ที่ไปร่วมงานบุญจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนครับ
นี่เป็นความชุนมุนวุ่นวายขณะที่กลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุไล่ชกต่อยกัน
และคว่างปลาสิ่งของทั้งขวดเหล้าก้อนหินตอบโต้กันไปมาแล้วฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดอรัญญาวาสอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยก่อนเกิดเหตุมีขบวนแห่หน้ากลุ่มแรก
ซึ่งมาจากพื้นที่ตำบลวังโป่งได้แห่นาครอบโบสถ์
พร้อมกับมีวงดนตรีบันเลงอย่างสนุกสนานจนครบทั้งสามรอบแล้วนะฮะ
จึงได้นำนาคพร้อมพ่อแม่เข้าไปรออยู่ด้านในโบสถ์
เพื่อรอบวชพร้อมกับนาคอีกคนหนึ่งตามเลิกงามยามดีที่กำหนดไว้นะครับ
จากนั้นในเวลาต่อมามีขบวนแห่หน้ากลุ่มที่สอง
ซึ่งมาจากพื้นที่ตำบลวังศาลได้นำนาคแห่รอบโบสถ์เหมือนกัน
มีวงดนตรีบันเลงอย่างสนุกสนานเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่กำลังแห่รอบที่สามรอบสุดท้าย
เป็นจังหวะเดียวกับที่วัยรุ่นกลุ่มแรกและวัยรุ่นกลุ่มที่สอง
ซึ่งโอ้โหเป็นคู่อริเก่ากันฮะ
แต่มาเจอกันในงานบวช
งานบวชของคนละนาคหน้าคนละนาคนะ
แต่มันบวชวัดเดียวกันแต่มาบวชวัดเดียวกัน

มนต์กันอย่างรุนแรงกระทบกระทั่ง
แล้วก็ตะลุมบอลใส่กันอย่างชุลมุนครับ
ท่ามกลางความแตกตื่นของผู้มาร่วมงานบุญนะฮะ

แล้วก็พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้สองคน
โดยหนึ่งในสองเข้าแจ้งความหลังเกิดเหตุ
ตัวเองจะไปเคลียร์ให้เรื่องจบนะฮะ
เนื่องจากเป็นคนกลางระหว่างของทั้งสองกลุ่ม

ซึ่งยืนยันว่าจะเอาเรื่องผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะครับ